เมื่อรดน้ำศพแล้วญาติจะนำเงินใส่ไว้ในปากคนตาย
เพื่อให้คนตายใช้เป็นค่าเดินทางและเป็นปริศนธรรมว่า
ไม่มีใครนำทรัพย์สมบัติติดตัวไปได้
จากนั้นสับปะเหลอจะมัตราสังด้วยด้ายดิบห้าเปลาะ
เมื่อมัตราสังศพแล้วจะนำกรวยดอกไม้ทูบเทียน
ใส่ไว้ในมือคนตายที่พนมอยู่
และสำหรับผู้มีฐานะดีจะปิดด้วยแผ่นทองคำที่หน้าศพ
จากนั้นจึงห่อด้วยผ้าขาวตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า
และนำสายสินที่มัดโยงออกมาไว้นอกโลง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน